ก็มาต่อกันที่คดีของนายสมคิดพุ่มพวง
ฆาตกรฆ่าหญิงสาวเป็นรายที่หก
หลังจากจับตัวได้เมื่อวานนำตัวไปทำแผน
ประกอบคำรับสาภาพในเส้นทางที่หลบหนี
แล้วก็คุมขังอยู่ที่สพกระนวลตลอดทั้งคืน
เช้าวันนี้ตำรวจสพกระนวลแล้วก็ตำรวจที่เกี่ยวข้อง
ก็นำตัวนายสมคิตมาสอบปากคำอีกครั้ง
และก็นำตัวไปฝากขังผลัดแรกที่ศาลจังหวัดขอนแก่นแล้วนะครับ
โดยบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
พันธ์ตำรวจเอกขจรฤทธิ์วงราชภูมิกับการสพกระนวล
พร้อมพนักงานสอบสวนคุมตัวนายสมคิดพุ่มพวง
อายุ ห้าสิบห้า ปีฆาตกรต่อเนื่อง หก ศพฉายาคิดเดอริปเปอร์
ซึ่งลงมือก่อเหตุล่าสุดฆ่ารัดคอนางรัศมีมุลิจันทร์อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี

ที่บ้านใหม่ชัยมงคลตำบลหนองโกอำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
ก็มีการควบคุมตัวออกจากห้องคุมขัง

บอกว่าเมื่อคืนนี้ก็คุมขังนายสมคิดไว้
โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปอยู่ในห้องคุมขังเลยนะ
ป้องกันการคิดฆ่าตัวตายของนายสมคิต

ยังมีหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใส
นิ่งเฉยไม่มีท่าทีสะทกสถาน
ผู้สึกข่าวจ่อไมค์ถามเข้าไปนะฮะ
ถามเข้าไปว่ารู้สึกยังไงกับคดีนี้
นายสมคิตบอกแค่ว่าเครียด และไว้ขอพูดทีหลัง
จากนั้นพนักงานสอบสวนได้ใช้เวลาในการสอบปากคำเพิ่มเติม
นายสมคิตประมาณกว่าสามสิบนาที
โดยให้ชี้ของกลางที่ตรวจยึดได้ที่บ้านที่เกิดเหตุ
และก็แน่นอนนะครับจากนั้นตำรวจควบคุมตัวนายสมคิต
เพื่อเดินไปขึ้นรถตู้ของตำรวจระหว่างการควบคุมตัวผู้ต้องหาไปที่รถ
นี่คุณ มันก็เป็นเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องกันประชาชน
ที่เขามีความโกรธแค้นนายสมคิต
ตะโกนด่าทอสาบแช่งและอยากให้ประหารนายสมคิต
และก็มีประชาชนบางส่วนพยายามจะเข้าประชิดตัวทำร้ายนายสมคิดเหมือนเมื่อวานนี้
วานก็โดนไปหมัดสองหมัดอยู่เหมือนกันโดนขวดปลา
โดนทุบหลังทุบศีรษะไปนะครับ
วันนี้ตำรวจก็ต้องป้องกันนะครับ
บรรยากาศตอนวุ่นวายเราดูกันอีกครั้งหนึ่งคุณ
ผมว่า
ไป

เพราะมีประชาชนที่เขาโกรธแค้นจะมุ่งทำร้ายนายสมคิดนะครับ
ตำรวจใช้เวลาเดินทางจากสพกระนวล
ทีมข่าวของเราก็ตามติดรถตู้คันนี้ไปเลยนะฮะ
เพื่อไปที่ศาลจังหวัดขอนแก่นใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง คุมตัวนายสมคิด
ลงจากรถเข้าประตูหลังศาลเพื่อเข้าสู่กระบวนการฝากขังผลัดแรกทันทีนะครับ
โดยในชั้นสอบสวนพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหานายสมคิดในสามข้อหานัก
คือ หนึ่ง ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนโดยกระทำการทารุณโหดร้ายทรมาน
ปิดบังซ่อนเร้นศพ และ สาม ลักทรัพย์หรือรับของโจรนะครับตำรวจเปิดเผยว่านายสมคิดเนี่ยค่อนข้าง
จะหัวหมอ นะฮะมีวิชาการ หัวกฎหมาย เขายอมรับสารภาพว่าลงมือก่อเหตุจริง อืม ใช่ค่ะ
แต่สิ่งที่สำคัญที่เขาปฏิเสธมาคือเขาบอกว่าไม่ได้ไตรตรองไว้ก่อน
แต่เป็นการพลาดพลั้งลงมือโดยไม่มีเจตนานะครับ
เขาเล่าไว้แบบนี้นะฮะที่เขาบอกว่าเขาไม่มีเจตนา
เพราะอ้างว่าตอนที่เอาที่นอนมาปิดตัวนางรัศมีนั้น
นายสมคิตบอกนางรัศมีร์ยังไม่ตายคุณ
จะรู้ว่านางรัศมีตายตอนที่ตัวเขาเองหนีออกมาถึงร้อยเอ็ดแล้ว
ซึ่งตลอดทั้งคืนไม่มีญาติติดต่อเข้าเยี่ยมเมื่อคืนนี้นะฮะ

อกจากนี้นายสมคิตยังให้การบอกว่าก่อนลงมือก่อเหตุ
ได้เดินทางออกไปข้างนอกก่อนจะกลับเข้าบ้าน
แต่กลับไม่ตรงเวลามาช้ามาเลส
และที่สำคัญเอารถจักรยานยนต์อีกคันกลับเข้ามา
ซึ่งมันไม่ใช่เป็นรถของนางรัศมี
ซึ่งรถคันดังกล่าวเป็นของหญิงสาวอีกคน
นายสมคิตเปิดเผยบอกว่าทำให้นางรัศมีโมโหและเข้าใจว่าออกไปหาผู้หญิงอื่น
นางรัศมีจึงได้ถอดกางเกงในที่นางรัศมีร์ใส่อยู่เนี่ย
ปลาใส่หน้านายสมคิตแล้วก็พูดกับนายสมคิตบอก
ของกูก็มียังไปหาคนอื่นทำไม
จากนั้นแหละครับทำให้โกรธแล้วก็มีปากเสียงกันขึ้นมา

ครั้งแรกใช้สายไฟรัดคอแต่นางรัศมีดิ้นแล้วก็เอาสายไฟออก
สมคิดจึงรัดข้อมือและข้อเท้าและใช้สายไฟรัดคออีกครั้ง
เมื่อนางรัศมีร์เสียชีวิตแล้วจึงหลบหนี

แต่นายสมคิตปฏิเสธข้อหานี้
ว่าเขาพลาดพลั้งมือโดยที่ไม่ได้ไตรตรองไว้ก่อนนะครับ
มีการแจ้งข้อหาเพิ่มจากการสอบเพิ่มเติมของตัวเขาเองนะครับ
ว่าเขามีการกระทำอะไรยังไงที่ไหน
ไปหรือเปล่าครับ ค่ะ ทีนี้ข้อหาที่เราแจ้งเพิ่มมีข้อหาใดบ้างคะท่านคะ ปิดบังซ่อนเร้น
ที่เหลืออีกสองข้อกล่าวหาเขาให้การปฏิเสธครับ ตอนนี้สุขภาพร่างกายของผู้ต้องหาเป็นยังไงบ้างอะคะ

อย่างที่บอกไปนายสมคิตหัวหมอหนึ่ง
เขาให้การว่าตอนออกจากบ้านนางรัศมีร์ยังไม่ตาย
ตอนที่เอาที่นอนปิดไว้นะฮะ

โดยเฉพาะเอารถจักรยานยนต์ไปจอดทิ้งไว้ที่โรงพยาบาลขอนแก่น
มันบ่งชี้ทั้งเรื่องเจตนาค่าเรื่องไตรตรองไว้ก่อน

หลังจากนี้พนักงานสอบสวนจะเร่งสรุปสำนวนพร้อมบรรยายพฤติการในการก่อเหตุ
ตั้งแต่อดีตของนายสมคิตจนถึงปัจจุบัน
ก็คือทุกข้อหาทุกคดีห้าศพที่ผ่านมา

เพื่อให้สารพิจารณาลงโทษขั้นสูงสุดนะครับ
นี่เคยมีนักข่าวที่เขาไปทำสารคดีเรื่องนี้เนี่ยนะ
เขาเคยไปสัมภาษณ์สมคิดตั้งแต่ปี๕๙

นักข่าวผู้หญิงก็ถามเวลาพี่ฆ่าคนห้าศพรู้สึกอะไรไหม

เวลาหนูอาบน้ำแปลงฟันหนูรู้สึกอะไรไหม

คดีนี้เดี๋ยวเราเป็นยังไงเราก็ตามกันต่อนะคะ